เรื่องที่อยากจะเรียนในวันนี้เนี่ย
ก็คือตามที่พวกเราก็ได้ปฏิบัติภารกิจ
ทั้งทาง งานด้านการบริหารนะครับ
ในส่วนที่เกี่ยวกับการบริหารแล้วก็ในส่วนที่เกี่ยวกับการเมือง
ก็คือในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ งานในพรรคพลังประชารัฐ

วันนี้เนี่ยก็ขอเรียนว่า
เราได้ตัดสินใจนะครับที่จะยุติบทบาท
ทางการเมืองของเราในฐานะสมาชิกของ พรรคพลังประชารัฐ
ผมก็เรียนสั้นก่อนแล้วเดี๋ยวท่านอื่นก็ได้เสริมนะครับว่า
ที่มาที่ไปก็คือที่ผ่านมากว่าสองปี
ที่พวกเราเนี่ย ได้มีส่วนร่วมเป็นแกน จัดตั้ง พรรคพลังประชารัฐ
ร่วมกัน พวกเราเนี่ยก็มีความตั้งใจนะครับ เอ่อในขณะนั้นว่า
ต้องการทำงานทางการเมืองก้าวเข้ามาเพื่อประเทศชาติในภาวะตอนนั้น
แล้วเราก็มีเจตนารมณ์ ที่จะสนับสนุนท่านพลเอกประยุทธ์
จันโอชาให้เป็นผู้นำประเทศนะครับนำประเทศเอ่อ
ก้าวข้ามสถานการณ์ในช่วงนั้นมา ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
โดยหลายอย่างที่เกิดขึ้นทั้งในพักพลังประชารัฐเอง
ก็มีความก้าวหน้าทั้งในการสารต่อนโยบายนะครับ
ในการเอ่อสร้างพรรคนะครับให้เป็นสถาบันทางการเมือง เอ่อ
มาโดยตลอดนะครับหลายหลายคนก็มาร่วมกันนะครับ
เรามีคนมาจากทางหลากหลายสาย จนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
ก็ จะกล่าวได้ว่าภารกิจของพวกเราทั้งสี่คนเนี่ย
ดังที่ผมได้เรียนไปเนี่ยก็ถือว่าได้บรรลุล่วงไปแล้ว
นะครับภารกิจทางการเมืองที่กล่าวมานะครับได้รู้เรื่องไปแล้ว
แล้วก็ประกอบกับ วันนี้พักพลังประชารัฐ นะครับ
ก็มีคณะผู้บริหาร ใหม่นะครับที่พร้อมที่จะนำพาพรรคเดินหน้าต่อไปได้
นะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมที่พวกเรา
นะครับ จะ หยุดนะครับภารกิจทางด้านการเมืองในพรรคพลังประชารัฐ
นะครับแต่เราก็จะมาทำงานต่อไปนะครับทางด้านการบริหาร
ในภารกิจหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายมาจากท่านนายกรัฐมนตรี
นะครับ ก็คือจะยังทำหน้าที่ในคอรมอนะครับ ต่อไป
ก็ด้วยเหตุผลที่ว่า วันนี้ เราอยากทำงานให้ประเทศชาติ
ให้ประชาชน ซึ่งกำลังเผชิญความท้าทายนะครับ จากโควิด
เป็นเรื่องใหญ่เรามีภารกิจที่จะต้องดำเนินการ
ต่อไปเราก็จะทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มที่นะครับ
ในส่วนนั้น ส่วนในส่วนของพรรคนะครับ เราก็จะสนับสนุน นะครับ
กิจกรรมในเรื่องของพรรคในเรื่องที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน
โดยรวมต่อประเทศชาตินะครับเพราะฉะนั้นก็นี่คือที่มาที่ไป
นะครับของ สิ่งที่เราจะ เรียนให้ทราบในวันนี้
นะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆสื่อมวลชนนะครับ ที่กรุณามา
รับ การ ถ่ายทอดความรู้สึกพวกเรานะครับต้องเรียนว่าที่
หน้าอดีตหัวหน้าได้พูดถึงไปนะครับอาจารย์อุตมะนั้น
พวกเราไม่ใช่นักการเมืองนะครับ วันที่พวกเรา เดินเข้ามาร่วมตั้งพรรค
พลังประชารัฐนั้นเนี่ย เราทราบดีครับว่าเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของบ้าน
ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับเปลี่ยนผ่านประเทศ แล้วก็อย่างที่ทุกท่าน
ทราบนะครับว่าณขณะนั้น เรามีความเชื่อมั่นว่าท่านนายกประยุทธ์
คือ บุคคลที่เหมาะสมที่สุดนะครับที่จะ เป็นผู้นำประเทศในช่วง
รอยต่อ นั่นคือที่มาของการลาออกของพวกเราสี่คน นะครับ
จากตำแหน่งรัฐมนตรี แล้วก็มาทำงานการเมือง อย่างที่ท่านอุตตมะพูดถึงนะครับว่า
เราได้ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ และทำหน้าที่นั้นจนกระทั่ง
ทุกอย่างนั้นได้เดินหน้าไปตามความตั้งใจของพวกเรานะครับ
มาบัดนี้ เรามองว่าบทบาททางการเมืองหรือหน้าที่นั้น
ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดา พวกเรานั้นไม่ได้มีความยึดติด
กับบทบาทใดบทบาทหนึ่ง ถ้าจะดูจาก อดีตที่ผ่านมาของพวกเรา
เราคือคนทำงานนะครับ อะไรที่เป็นประโยชน์ในการทำงานนั้น
เราทุ่มเทเต็มที่ในหน้าที่ของเรา และสำคัญคือ
เราไม่มีความยึดติด ทางการเมือง ว่าจะต้องเป็นตลอดไป
หรือจะต้องพยายามที่จะอยู่ในหน้าที่ทางการเมืองให้ได้มากที่สุด
ก็ไม่ใช่บทบาทของพวกเรา นั้นพวกเราเองนั้นตั้งใจทำหน้าที่
ในทุกหน้าที่ที่รับมอบหมายนะครับแล้วก็จะทำอย่างดีที่สุด
ส่วนบทบาทต่างๆที่ได้รับนั้นจะดำเนินการไปเมื่อไหร่
สิ้นสุดเมื่อไหร่นั้น เป็นเรื่องที่พวกเราไม่ได้ยึดติดและยินดีอย่างยิ่งนะครับ
ที่จะมีส่วนในการช่วยเหลือบ้านเมืองต่อไปนะครับ ก็คงเสริมท่าน อดีตหัวหน้า
พรรคพลังประชารัฐนะครับไว้เบื้องต้นเพียงเท่านี้นะครับ
ยังไม่มีความคิดเลยนะครับเรื่องการเมืองขณะนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างที่ได้สนทิรัฐได้พูดไปผมได้พูดไปว่าวันนี้ก็ขอทำงานนะครับ
ทำงานในภารกิจหน้าที่ที่มีอยู่ให้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นตอบเลยว่ายังไม่ได้คิดเลยนะครับ เรื่องการเมืองนะครับ
คือวันนี้เราเราไม่คิดเลยนะครับเรายังไม่คิดเลยขอในเรื่องนี้ก่อนนะครับ
เหตุผลที่ยังคงเป็นรัฐมนตรีคือเราไม่ได้ลาออกแล้วก็เรียกร้องเรื่องจากนายกอย่างและนายกรัฐมนตรีอะค่ะ เรื่องของที่เรามา แถลงในวันนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องของทางพรรคนะครับ ไม่ใช่เรื่องของในฝ่ายบริหารนะครับก็เลยก็เลย ไม่ได้ไม่ได้ไปไปนะครับเดินในในเรื่องของทางฝ่ายบริหารถือว่าเป็นเรื่องของพรรคนะครับ
การปรับเปลี่ยนใดๆในอนาคตนะครับ การเปลี่ยนแปลงเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องซึ่งเข้าใจกันได้นะ ผมคิดว่าทุกคนพวกเราก็เข้าใจกันได้ ทางพวกผมก็ ทำหน้าที่นะครับที่เรามีอยู่อย่างเต็มที่นะครับ หากจะมีการปรับเปลี่ยนใดๆเนี่ยก็ก็เป็น เป็นเรื่องซึ่งถ้าในในส่วนของคอรมอเนี่ยก็ชัดเจนว่าเป็นอำนาจท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ
วันนี้ถือว่า เราได้แถลงนะครับเป็นทางการก็คง ข่าวต่างๆก็คงออกไป ไปพร้อมๆกันนะครับ
อันนี้คงคงไม่ใช่เอ่อเอ่อเป็นเรื่องซึ่งพวกเราจะมานะครับจะมาพูดจาตรงนี้ได้นะครับ
เพราะว่าเพราะว่าไม่ได้ไม่ได้อยู่ในขอบเขตของเรา
ผมขออนุญาตเสริมอย่างนี้นะครับ เราคือเราแยกแยะบทบาทนะครับ ซึ่ง ระหว่างบทบาทในพรรค กับบทบาทในตำแหน่งบริหารบังเอิญเรามีสองบทบาท
บทบาทในพรรคก็คือสิ่งที่เราได้ทำหน้าที่จนกระทั่งมาถึงวันนี้
ส่วนบทบาทในแง่ของฝ่ายบริหาร
ที่ทำหน้าที่ในฐานะรัฐมนตรีนั้น

ส่วนอนาคตเป็นอย่างไรนั้นเนี่ยนะครับ
ก็ขึ้นอยู่กับท่านนายกเป็นดุลพินิจ
ซึ่งเราคงไม่ไปก้าวล่วงเรื่องสัดส่วน

เพราะว่ามันอยู่นอกขอบเขตที่เราจะพิจารณา
เราขอทำหน้าที่ของเราในแต่ละบทบาททีละเรื่องนะครับ
วันนี้เรายุติบทบาททางพรรค

ที่จะทำหน้าที่อย่างเต็มความสามารถในบทบาทของรัฐมนตรีนะครับ
ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า
พวกผมภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งของพรรคพลังประชารัฐ
พวกเราภูมิใจครับที่คนที่ไม่เคยทำงานการเมือง
แล้วก็เข้ามาทำงานการเมือง
แล้วก็มีส่วนสร้างพรรคการเมืองขึ้นมาหนึ่งพรรค
จนเป็นพรรคแกนนำจัดตั้งรัฐบาล
สิ่งที่เราอยากเห็นก็คือพรรคพลังประชารัฐมีความเข้มแข็ง
ที่จะเดินหน้านะครับในการเป็นสถาบันทางการเมือง
เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้มีความหวังนะครับต่อพรรคการเมืองในอนาคต
แล้วสำหรับสมาชิกพรรคทั่วประเทศนั้น
ความผูกพันสายใยที่เรามีต่อกันคงไม่ได้ขาดหายไปนะครับ
การลาออกจากพรรคของพวกเรา คงไม่ได้หมายความว่าเราตัดขาดจากสายใยต่างๆนะครับ
เรายังมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน
เราเคยเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน

ไม่ได้มีความ โกรธชังกันในเรื่องต่างๆเหล่านี้นะครับ
เป็นเพียงวิถีของการเดินไปข้างหน้านะครับ

เราก็เลือกทางเดินในวิถีของเรานะครับ

ท่านหัวหน้ากับผมพูดตรงกันเมื่อหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาว่า

ไม่ได้เป็นเรื่องของตัวตนหรือบุคคลใดบุคคลหนึ่ง

มันคือหน้าที่ที่จะต้องทำ

พวกเราจะทำเต็มที่นะครับ
เราไม่ได้ยึดที่ตัวเรา
เราไม่ยึดที่ตำแหน่งที่เราจะต้องหวังจะเป็นหรือไม่ได้เป็น
แต่เรารู้ว่าปัจจุบันเรามีหน้าที่อะไร
พวกเราจะทำหน้าที่ปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ

วันนี้ เราเน้นในสิ่งซึ่ง ในภารกิจที่เราทำอยู่ นะครับ
เอาปัจจุบันทำให้เต็มที่ก่อนนะครับ
อย่างที่พวกเราได้พูดไปนะครับ
เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าก็เป็นเรื่องของวันข้างหน้านะครับ
เราเรา ไม่ได้ไปคาดการณ์ในสิ่งเหล่านั้นนะครับ

ก็ทำเต็มที่ไปนะครับ
ก็เนี่ยนะครับที่เราพูดกันมาเนี่ย
ก็คงคงจะสะท้อนได้บ้างแล้วนะว่า

เราก้าวเข้ามาพวกเราเนี่ยก็ตั้งใจเข้ามาทำการเมือง
แล้วก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องปกติ

แล้วเราก็มีความปรารถนาดีกับพักต่อไป
ความผูกพันที่ท่านสนธิรัตน์พูดมีครับ

แต่การเมืองมันก็มีวิถีนะครับ

เพราะฉะนั้นก็ไม่ได้ไม่ได้ รู้สึก อะไรในทางที่ที่เป็นกังวลหรืออะไร

ผมก็เชื่อนะครับว่าท่านจะสามารถนำพาพักพลังประชารัฐ

ในส่วนของพวกผมก็นะครับที่ได้กล่าวแล้วว่า
สิ่งใดเป็นประโยชน์กับประชาชนเราสนับสนุนหมดนะครับ
เรียนให้ท่านทราบครับเพราะว่าท่านก็คือ คนที่ เป็น ที่ปรึกษานะครับ

แล้วก็เพียงแต่เรียนให้ท่านทราบว่าเราตัดสินใจอย่างนี้นะครับ
ก็ได้เรียนท่านทราบก่อนที่เราจะมาแถลงข่าวนะครับ

ท่านเคารพในการตัดสินใจของพวกเรา
ท่านไม่ได้มีคำบอกว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับ
ท่านบอกว่าเมื่อไรก็ตามที่พวกเราได้พิจารณาแล้ว

แล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับ เรื่องของการไปตั้งพรรคการเมืองใหม่เราจะ มี การตัดสินใจหรือว่ามีแนวโน้มยังไงไหมคะแล้วถ้าถึงขั้นค่ะไปตั้งกลุ่มหรือทำงานทางด้านการเมืองทั้งสี่คนเองจะไปด้วยกันไหมคะ

ของเราสี่คนเนี่ยผมคิดว่าเราผูกพันกันพอสมควรนะครับ
อย่างที่ว่าตั้งแต่สองปีมาแล้วนะครับ
ก็ตัดสินใจร่วมกัน มาทำงานการเมืองเพื่อประเทศร่วมกัน
มีโอกาส ได้ทำงานทางด้านบริหารมานะครับ
เพราะฉะนั้นความผูกพันเนี่ยส่วนตัวผมเชื่อว่าเราจะมี ต่อไปแน่นอนนะครับ
เราอาจจะทำกิจกรรมหลายๆอย่างยังไม่ทราบอะไรวันนี้
แต่ว่าความผูกพันก็อยากจะบอกว่า นะ มีแน่นอน
ท่านท่านจะเสริมไหม
เรียนอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่าการทำงานการเมืองเนี่ย
มันเป็นเรื่องการเสียสละเพื่อส่วนรวม
การทำงานการเมืองไม่ใช่เรื่องของตัวบุคคลนะครับ
ถ้าเราจะพัฒนาประเทศให้เดินไปข้างหน้าเนี่ย
เพราะฉะนั้นตัวบุคคลเป็นเรื่องรองนะครับ
ตัวความตั้งใจตัวความมุ่งมั่นในโอกาสที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองเป็นเรื่องหลัก
เพราะฉะนั้นพวกเราสี่คนนั้นเนี่ยได้เข้ามาสู่การเมือง

อนาคตเราไม่ทราบนะครับ
หากอนาคต มีโอกาสที่พวกเราเป็นประโยชน์ อาจจะไม่ใช่เป็นพรรคการเมือง
แล้วการทำการทำงานเพื่อบ้านเมืองไม่จำเป็นต้องเป็นพรรคการเมืองเสมอไป
อะไรที่พวกเรามีประโยชน์จากประสบการณ์ที่พวกเรามี
จากงานที่เราทำมานะครับ
แล้วถ้าเป็นประโยชน์ผมคิดว่าพวกเราเนี่ยคงไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าจะไม่ช่วยที่จะทำนะครับ
เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลใจเรื่องพรรคการเมืองเยอะนะครับ
ผมคิดว่าการทำการเมืองเนี่ย
พี่น้องประชาชนทุกคนควรเข้ามาช่วยกันทำการเมือง

เราสี่คนก็มีความผูกพันการทำงานร่วมกันมา

เพราะฉะนั้นมีอะไรก็คงจะช่วยกันหารือ
ส่วนจะทำร่วมกันไปอย่างไรในอนาคตนั้นเนี่ย
ผมคิดว่าเราพร้อมครับที่จะทำบทบาทที่เป็นประโยชน์แค่นั้นเอง

ขีดเส้นใต้นะครับเดี๋ยวท่านจะไปลงว่าผมจะตั้งพรรค

ก็เอาเป็นว่า เราเชื่อว่าเราได้ บรรลุนะครับ
ในสิ่งซึ่งเราตั้งใจจะทำอย่างที่ได้เล่าไปแล้วนะ

ตรงนี้ก็อาจจะเรียกได้ว่าก็จบไปตอนหนึ่ง
แต่ว่าเราก็จะทำงานของเราต่อนะง่าย
อนาคตเป็นอย่างไรเราก็ยังไม่ได้คิด
อย่างที่พูดย้ำอีกทีว่าจะตั้งโป้งตั้งพรรคเนี่ยก็ยังไม่ได้คิดนะครับ
ส่วนจะเป็นอย่างไรก็เดี๋ยวดูโอกาสที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
มีแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นเราก็จะค่อยๆดูค่อยๆคิดไปนะครับ